กับเรื่องของเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
ล่าสุดเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่โตระดับประเทศไปแล้วเหมือนกัน

มีการปล่อยแถวระดมกำลังกวาดล้างอาทยากรรม

หลังจากที่ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีบรุมโทรม
ค้ามนุษย์เด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
พร้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่ปรับมาตรการเพิ่มความเข้มงวด

ติดตามพร้อมกันกับคุณดารินหอวัฒนกุล
รายงานสดมาจากพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะแม้ว่าตำรวจนะคะจะมีการจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีรุมโทรมและค้ามนุษย์ของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีในจังหวัดสุพรรณบุรีได้แล้วนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงอยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อที่จะจับกลุ่มผู้ต้องหาคนอื่นๆที่คาดว่าน่าจะมีอยู่ร่วมในขบวนการด้วยนะคะ
รวมถึงในส่วนของผู้ต้องหาผู้ที่กระทำผิดในลักษณะของการซื้อบริการเด็กค่ะ
หลังจากที่มีการขยายผลจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีรุมโทรมและค้าประเวณีเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี ในอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งต่อมาตำรวจจับผู้ต้องหาคดีโทรมหญิงได้สี่คน
คือนายธนวัฒน์กำแหงคุมพลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นายสุนัยบุญแป้นอายุ ยี่สิบสอง ปี และเยาวชนชายอายุ สิบหก ปีอีก สอง คนค่ะ
โดยแจ้งข้อหาร่วมกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
ร่วมกระทำความผิดด้วยกันอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิง
ร่วมกันพาบุคคลอายุไม่เกินสิบห้าปีเพื่อทำการอนาจารย์
นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังได้ขยายผลจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีค้ามนุษย์อีกสองคนค่ะ
คือนายธนพัฒน์แสนคำหรือเจ๊บีมนะคะอายุสามสิบปี
เป็นผู้ต้องหาที่รู้จักกันดีในกลุ่มนักเที่ยว
ว่าเป็นเอเย่นทรงเด็กรายใหญ่ของอำเภอด่านช้าง
ที่คอยทำหน้าที่จัดหาเด็กและเยาวชน
ไปขายบริการให้กับลูกค้าทุกระดับในอำเภอด่านช้างและใกล้เคียงค่ะ

คือนางสาวปวีสุดาขันสาธะ
ซึ่งเป็นน้องสาวของนายประมวลขันสาธา
ผู้ต้องหาคดีกระทำชำราวเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนเดียวกันนะคะ
ที่ถูกดำเนินคดีไปตั้งแต่ครั้งแรก
ที่แม่ของเด็กหญิงจะออกมาเปิดเผยว่า
ลูกสาวเล่าว่าถูกรุมโทรมและบังคับค้าประเวณีด้วย
ซึ่งนางสาวปวีสุดาเป็นคนชักชวนเด็กหญิง
ขณะที่มาพักที่บ้านให้ออกไปขายบริการ
และขี่รถพาเด็กหญิงผู้เสียหายไปขายบริการ
ให้กับลูกค้าในโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ
ทั้งสองคนถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีความผิดฐาน
สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป

และลงมือกระทำความผิดตามที่สมคบคิดกันไว้
โดยร่วมกันแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการค้าประเวณี
ร่วมกันเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือชักพาไป

เพื่อให้บุคคลนั้นค้าประเวณี

ซึ่งวันนี้ในเวลาสิบสี่นาฬิกานะคะ
ทางด้านของพลตำรวจตรีกรชัยคล้ายคลึง
ผู้บังคับการปราบรามการค้ามนุษย์
จะมีการแถลงข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้นะคะ
ที่กองบังคับการ การปราบปรามการค้ามนุษย
ที่อาคารศูนย์ราชการกรุงเทพมหานครค่ะหลังจากที่เมื่อคืนก็ได้มีการสอบปากคำ
แล้วก็ขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการคนอื่น
ขณะที่คืนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะและช่วงหกโมงเช้าที่ผ่านมา

ตามคำสั่งคอสชที่ ยี่สิบสองทับห้าสิบแปด

สถานประกอบการที่เปิดให้บริการ
ในลักษณะที่คล้ายกับสถานบริการ
โดยจัดกำลังตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง

กระจายลงพื้นที่ตรวจสอบสถานบริการ
ร้านเกมร้านเหล้าโต๊ะสนุก

และระงับยับยั้งแก้ไขปัญหาการรวมกลุ่ม
มั่วสุมเพื่อก่อความเสียหาย

ของผู้มีอายุต่ำกว่ายี่สิบปี

เพราะฉะนั้นเหตุที่เกิดขึ้นต่างๆในพื้นที่ต่างๆในขณะนี้นั้น จังหวัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้พยายามแก้ไขแล้วก็วางมาตรการให้เข้มงวดยิ่งขึ้นแสดงว่ามาตรการที่วางไว้ต่างๆเหล่านั้นยังไม่เพียงพอโดยเฉพาะร้านเกมสถานบริการทั้งหลายที่อาจจะยังมีเหตุอยู่บ้างทะเลาะวิวาทบ้างหรือมีคดีมีการประกอบอาชญากรรม

หรือส่อไปทางเสี่ยงที่จะให้เด็ก
หรือวัยรุ่น เข้ามาเกี่ยวข้อง
เราก็จะงดใบอนุญาตนั้นทันทีครับ
ค่ะนอกเหนือจากในส่วนของคดีค้ามนุษย์นะคะ
ที่ตำรวจได้มีการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชักพาไปค้าประเวณีแล้ว
ในส่วนของผู้ที่ซื้อบริการก็ถือว่าเข้าข่ายความผิด

ซึ่งขณะนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการขยายผล
เตรียมที่จะออกหมายจับผู้ที่ซื้อบริการค่ะ

เป็นชายวัยห้าสิบสามปีที่มีภูมิลำเนา
อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับอำเภอด่านช้างค่ะ
ดารินหอวัฒนกุลทีมข่าวไทยรัฐทีวี